เขาบอกวัดอะไรก็วัดได้แต่อย่าวัดใจค่ะ
เพราะว่ามันเดายากแยกวัดใจตรงนี้
สาวโรงงานคนหนึ่งขี่รถกำลังจะกลับบ้าน
ขี่มาคันนึงแฟนหนุ่มขี่ตามมาคันหนึ่ง
จังหวะถึงแยกวัดใจแยกวัดใจคืออะไร
ไม่มีไฟแดงเธอก็ขี่มาปกติ
รถคู่กรณีไม่รู้พุ่งมาจากไหนโอ้โห

แยกวัดใจ

นี่แฟนหนุ่มเขารีบจอดดูแฟนสาวเขาเลยเห็นไหมคะ
คือเขามาทางตรงอะแต่คันนี้พุ่งแบบ
ใช้คำว่าพุ่งนี่ไม่ผิดนะคะครับพุ่งออกมาเลย
จริงแล้วแบบนี้คนออกจากซอยคุณต้องจอดดูก่อนนะ
เพราะตามกฎจราจรคุณต้องให้ทางตรงไปก่อนเนี่ยฟาดเข้าไปแบบด้านข้างกลางลำเลยอะค่ะ
คนเจ็บคือคุณสุภาพรเธออายุยี่สิบสามปีเป็นสาวโรงงานนะคะ
คนที่ลงมาช่วยเนี่ยก็คือแฟนนุ่มคุณอัธเดชค่ะ

ตรงนี้เป็นสี่แยกกลางซอยสืบสิริสามสิบที่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาเป็นแยกวัดใจ
และเห็นผู้ชายใส่เสื้อสีขาวคนนั้นไหมคะ
หลังจากชนเขาเสร็จปุ๊บก็ยกรถตัวเองขึ้นแล้วก็คร่อมมอเตอร์ไซค

ไปเลยนะคะขี่ไปเลยดูดูดู
คนเจ็บยังนอนกองกับพื้นอะแฟนหนุ่มยังบอกเฮ้ยหยุดดิหยุดหยุดดูก่อน

หมายังอยู่คนไปไหนอะ
หมาที่อยู่ตรงนั้นมันยังมองอยู่เลยว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นแต่คนไปแล้วอะ
เขาโกรธมากเลยนะเพราะว่าแฟนสาวเขาเนี่ย
บาดเจ็บสาหัสต้องผ่าตัดเลยนะคะ
คุณอัธเดชเขาเล่าเลยบอกว่าก็ขี่กันมาดีอะ
รถมอเตอร์ไซค์ของคู่กรณีพุ่งมาแบบไม่ดูอะไรเลย
นี่แฟนผมเนี่ยขาซ้ายหักข้อมือขวาหักช้ำทั้งตัว
โอเคครับ ขอให้หายไวๆเดี๋ยวยังไง

พอชนปุ๊บผมจอดแล้วทีเนี้ยตัวเขาเนี่ย
พอเขาลุกขึ้นได้เขาเขาจับรถเขาไม่ได้มาสนใจ

น่าจะรอรอดูคู่กรณีก่อนว่าเขาจะยังไง
แต่ถามว่าตัวของผู้ประสบอุบัติเหตุเนี่ย
ปัญหาเยอะแน่นอนครับเพราะว่าเขาเป็น

ตัวลูกแล้วก็แม่แม่เขา

ครับ ที่ท่านต้องรับผิดชอบ
ล่าสุดมีรายงานว่าคู่กรณีชายเสื้อขาว
ในคลิปเนี่ยติดต่อมาขอเจรจากับผู้เสียหายแล้วนะคะ

พอดีผมจะรีบไปซื้อของเลยไม่ทันระวัง
แล้วที่ผมขี่หนีไปเลยเนี่ยเพราะผมตกใจ

แต่ตอนนี้ยังตกลงเรื่องค่าเสียหายไม่ได้นะคะ ครับ